ไปดูอาการป่วยของคุณมัดหมี่พิมดาวกันบ้างนะคะ

ว่าเธอค่ะเป็นโรคไทรอยด์มานานมากๆแล้วนะคะ
แล้วก็ใช้วิธีการรักษาด้วยการทานยา

เพราะว่าใช้หลายวิธีร่วมกันนะคะ

ส่วนโอกาสที่จะกลับมาเป็นอีกก็มีอยู่บ้างเหมือนกันนะคะ

แต่ว่าโรคนี้ไม่ได้กระทบกับการปั๊มทายาทนะจ๊ะ
เพียงแต่ตอนนี้เธอแล้วก็สามียังไม่พร้อมค่ะ
จริงสมุนไพรช่วยด้วยแล้วก็อยู่ที่ตัวเราด้วย
ที่เราแบบว่าเริ่มออกกำลังกายมากขึ้น
แล้วก็ดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
บอกว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องการจะมีน้องขนาดนั้น
บางทีถ้ามีแล้วอาจจะดีขึ้นก็ได้อะไรอย่างนี้
เพราะฮอร์โมนอาจจะเปลี่ยนแต่ว่ามันมีกับพี่สัวยังไม่พร้อมมีมากกว่า
คุยกับคุณหมอก็ไม่ถึงขนาดพูดถึงลูก

ใช่ค่ะแต่ว่าก็คือถ้ามีจริงก็คงต้องดูแลกันอีกแบบนึง

เพราะว่าตัวเองเนี่ยตอนแรกเคยคิดอยากจะมี
แต่คิดว่าตอนนี้เฉยแล้วมีก็ได้ไม่มีก็ได้
ขอรออีกสักสองปีมาถามว่ามีไหม อันตอนนี้ สามสิบ สามสิบสอง ก็อาจจะมีได้ อ่านะคะ ก็เพิ่งแต่งงานไป
พักหนึ่งนะคะเดี๋ยวรอก่อนละกันขอใช้ชีวิตสามีภรรยาร่วมกัน